เนี่ยค่ะภารกิจในครั้งนี้ต้องบอกเลยว่า

อย่างจาแซมเนี่ยลาออกจากหน่วยซิลไปแล้ว
ไปทำงานท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
ยังจะขอใช้แบบลาพักร้อนของตัวเอง

เพื่อจะไปปฏิบัติภารกิจที่ถ้ำหลวง

นี่แหละค่ะความเสียสละของจ่าแซมค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ทำให้ได้รับการยกย่องว่าเป็นวีรบุรุษถ้ำหลวงนะคะ
ทีมข่าวของเรานำเสนอรายงานพิเศษ
คุณผู้ชมได้เห็นความเสียสละของวีรบุรุษท่านนี้ค่ะ
สนับสนุน

นี่เป็นคลิป

มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด

ทีมหมูป่าอาคาเดมี่ที่ติดอยู่
ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัด
ยงราย ซึ่งเป็นเสมือนคำมั่น
สัญญาของจ่าแซมว่าจะนำ

แต่ก็ไม่มีใครคาดคิด

ท้ายที่จะได้เห็น เมื่อไปถึง

จ่าแซมเข้าร่วมกับหน่วยซิล

ด้วยสภาพร่างกายที่แข็งแรง
เพราะผ่านการฝึกฝนมาอย่างหนัก
ประกอบกับเป็นนักไตรกีฬา
จ่าแซมจึงร่วมภารกิจดำน้ำ
ร่วมภารกิจดำน้ำเข้าไปค้นหาทีมหมูป่าภายในถ้ำหลวง
ท่ามกลางข้อจำกัดและอุปสรรคนานับประการ
แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้จ่าแซมและชุดค้นหาละความพยายามแม้แต่น้อย
กรกฎาคมหลังจากนักดำน้ำชาวอังกฤษ
พบนักฟุตบอลทีมหมูป่าทั้ง สิบสาม ชีวิต อยู่รอดปลอดภัยที่บริเวณเนินนมสาว
กู้ภัยทั้งไทยและต่างชาติได้ร่วมกันวางแผน
เพื่อเร่งช่วยเหลือทีมหมูป่าออกมาจากถ้ำให้ได้โดยเร็ว
โดยทำงานแข่งกับเวลาและฟ้าฝนที่กระหน่ำลงมาไม่ขาดสาย
ทุ่มเศษของคืนวันที่ ห้า กรกฎาคม
จ่าแซมกับหน่วยซิลได้รับภารกิจลำเลียงถังอากาศจากโถงสามของถ้ำหลวง
ไปวางกระจายตามจุดต่างๆรวมถึงบริเวณสามแยกของถ้ำ
หลังภารกิจลำเลียงถังอากาศตามแผนการกู้ภัยสำเร็จ
จึงดำน้ำกลับมายังโถงสาม
แต่แล้วก็เกิดเหตุที่ไม่คาดฝันขึ้น เมื่อจ่าแซมหมดสติขณะดำน้ำ

จึงนำมาปฐมพยาบาลต่อที่โถงสามแต่ก็ยังไม่ได้สติ
และเสียชีวิตลงในเวลาหนึ่งนาฬิกา
ร่างไร้วิญญาณของเขาถูกนำออกมานอกถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ก่อนจะนำส่งโรงพยาบาลค่ายพญาเมงรายมหาราช
ศพของจ่าแซมถูกนำมาประกอบพิธีทางศาสนาอย่างสมเกียรติชายชาตินักรบ
ที่บ้านเกิดในอำเภอจตุรพักษ์พิมาร จังหวัดร้อยเอ็ด
ทำกลางความโศกเศร้าของคนไทยทั้งประเทศ
โดยเฉพาะครอบครัวกูนันที่ไม่มีใครคาดคิดว่า
จะสูญเสียลูกชายหัวแก้วหูแหวนเพียงคนเดียวไป
ในวัยเพียง สามสิบแปด ปี แต่ก็รู้สึกภาคภูมิใจในความเสียสละของลูกชาย
ชาตยานเขาก็เป็นหน่วยซิลอยู่แล้ว
ถ้าไปไม่ไปช่วยมันกระดูกอะไรกัน
อะไรอยู่นะครับ แต่จริงๆมันก็อดไม่ได้ ครับ มันก็ต้องช่วยเขา
ความเสียใจที่เกิดขึ้นจากความสูญเสียยากเกินจะอธิบายออกมาเป็นคำพูดให้ใครได้รับรู้
แต่วลีพรกูนันภรรยาของจ่าแซมที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา แปด ปี
ทำได้เพียงระบายเสียใจผ่านข้อความในอินสตาแกรมส่วนตัว
ถึงคนรักด้วยความอาลัย และหวังให้สามีที่คอยเอาใจช่วยทีมหมูป่าอยู่บนฟ้า
ได้รับรู้ว่าภารกิจการช่วยเหลือสำเร็จตามความตั้งใจแล้ว
เขาเป็นคนที่เคยบอกว่าถ้าภารกิจไม่สำเร็จ เขาก็จะไม่หยุด แต่
จุดนี้เขา ไปก่อนที่ภารกิจเขาจะเสร็จ
ฉะนั้นภารกิจต่อไป เขาก็คง ก็คงจะต้องเป็นของของ ทีมทีมงานที่เหลือ
จ่าเอกสมานหรือจ่าแซมในวัย สามสิบแปด ปี

สูตรนักทำลายใต้น้ำจู่โจมหรือหน่วยซิลรุ่นที่ สามสิบ
ก่อนจะลาออกจากราชการและเข้าทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ตระเวนระงับเหตุ
ฝ่ายรักษาความปลอดภัยท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ด้วยความเป็นคนที่ชื่นชอบการออกกำลังกายและเล่นกีฬา
จ่าแซมจึงเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาแนวผจญภัยมาแล้วหลายรายการ
จนสามารถคว้าแชมป์มาได้จำนวนมาก
อีกทั้งยังมีจิตอาสาทำงานร่วมกับกองทัพเรืออยู่บ่อยครั้ง
แม้จะลาออกจากราชการไปแล้วก็ตาม
ซึ่งภารกิจสุดท้ายคือการเข้าช่วยเหลือทีมหมูป่าทั้ง สิบสาม ชีวิต
ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ชื่อของจ่าแซมไม่เพียงตราตรึงอยู่ในหัวใจของคนไทยทั้งประเทศเท่านั้น
แต่คนทั่วโลกที่รับรู้ถึงความกล้าหารและความเสียสละ
ต่างก็ยกย่องให้เขาเป็นวีรบุรุษถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
แม้หนึ่งชีวิตจะมอดดับลง
แต่ก็จุดประกายความเสียสละในหัวใจของใครอีกหลายคนบนโลกนี้
และชื่อของสมานกุนันจะยังคงประทับไว้ในความทรงจำตราบนานเท่านาน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน และนี่แหละค่ะ
ความกล้าหาญและความเสียสละของจ่าแซมวีรบุรุษถ้ำหลวงนะคะวีรบุรุษในดวงใจของพวกเราทุกคนค่ะ